ถามคุณนัทธนันกับคุณผู้ชมแบบนี้ละกัน

ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเกิดเราไปแล้วรถมันจะไหลไหม

แกจอดรถเพราะเอิ้นมันอยู่บนเนิน
แกก็เข้าพีแล้วกะว่าเออเนี่ยจอดเข้าพาร์คเรียบร้อยเนี่ยน่าจะอยู่
ก็ขนของจากหลังรถลงแกนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว
โอ้โหรถไหลสิคะวิ่งผ้าขาวม้าแทบหลุดค่ะ
พี่ดูเลย เนี่ยคนต้องผมต้องซูมไหม อ่าไปแล้ว ครับ ไม่ต้อง ไปแล้วนะ

เสร็จแล้วร้องให้ใครช่วยบ้างเนี่ย ไม่ไม่ลงเลยไม่มีเชือกเลย

ไหลลงไปปักลงไปที่ร่องน้ำแบบนี้เลยค่ะ
ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะลืมใส่พีด้วยนะ

คือไม่อย่างนั้นมันดูมันไม่น่าจะไหลได้ง่ายดายขนาดนี้เนอะ

คุณพี่แกพยายามวิ่งมาแล้วแหละมันไม่ทัน
ก็เลยทำได้แค่ยอมรับสภาพนะคะ
คือพี่เขากำลังขนยางพาราขึ้นรถนะคะ

สุดท้ายก็ต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะคะ

ตอนแรกเนี่ยเอารถไถมาลากไม่ขึ้นอะ

รถไม่มีร่องรอยเสียหายเลย

มีภาพไหมเดี๋ยวต้องเอามาพิสูจน์ เออ

อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกค่ะว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายวันที่เก้ากุมภาพันธ์

ไม่ตอนนี้ดิฉันไม่ได้โฟกัสที่รอยแล้ว

แต่ว่าพี่เขาชี้ให้ดูรอยแหละมั้งเนอะ
แต่อันนี้ดิฉันเดานะว่ารอยที่เกิดขึ้นอันนี้
มาจากการที่ตอนที่รถลากขึ้นมาแล้วมันกระแทก
ใช่มีแค่ตรงนั้นแหละนิดเดียวเท่านั้นเอง

ซึ่งพี่คนที่เป็นเจ้าของรถเขาบอกว่า
โอ้โหนี่แหละบารมีพ่อท่านนวลปริสุทธโธ
อดีตเจ้าอาวาสวัดประดิษฐารามแน่เลย
เพราะเขาไปแขวนแล้วก็ห้อยไว้ที่หน้ารถ

ดีใจที่หนึ่งผ้าขาวม้าไม่หลุดตอนวิ่ง

เช็คก่อนหนึ่งเราเข้าตัวพีคือเข้าจอดพักหรือยัง